คนนี้นะฮะเขากลับมาเป็นข่าวอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ
เคร้อยล้านนะแต่ตำรวจบอกว่าความจริงแล้วเนี่ย
ผู้ชายคนนี้เขาเป็นคนที่น่าสงสาร ค่ะ
มีอาการทางจิตประสาทอะไรประมาณอย่างนั้น
ล่าสุดเนี่ยไปในห้างแห่งหนึ่งแถวปฐุมวันนะครับ
เป็นห้างกลางเมืองนะฮะไปดูนะครับว่าเขาก่อเหตุอะไรนะครับ
นี่ฮะก็ต้องขออนุญาตดูดเสียงเอาไว้หน่อย

ถ้อยบางคำนะครับแต่คนก็แตกตื่นตกใจแล้วครับ

เมื่อวานนี้นะครับในห้างแห่งหนึ่งแถวปฐุมวันในกรุงเทพ
ทีนี้พอคนเห็นคลิปนี้เขาจะมีเอาน้ำดงน้ำแดงไปราด
เห็นไหมปกติต้องมีแบบเอาดาบมาฟันตัว
แล้วมีปล่อยงูด้วย ใช่ค่ะมีปลาขวดปลาอะไรด้วย
แต่ในห้างตรงนี้แค่น้ำแดง
นี่ก่อนจะไปที่ห้างนะฮะแถวปฐุมวัน
ไปที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิวันเดียวกันเลย
จากนั้นถึงไปที่ห้างค่ะก็ลักษณะอาการกิริยาต่าง
ก็คล้ายคล้ายกันกับที่ห้าง ล่าสุดวันนี้กองบัญชาการตำรวจนครบาล
พลโนตรีจีรสันแก้วแสงเอกรองพบชนนะครับ
อันนี้ฉายาของเขานะอันนี้อีกคลิปหนึ่งนะฮะ
ชื่อจริงคือนายคเนธพิศนุเทพ เป็นคนเดียวกับที่เคยก่อเหตุมาตั้งแต่ปี สองห้า
สมัยรัฐประหารตอนนั้นขับรถไปจอดที่หน้าสำนักงานเลขานุการกองทัพบก
ไปพ่นสีสเปรย์ให้กำลังใจหัวหน้าคณะคอมช พลเอกสนธิบุญยรัตกลินในขณะนั้น
สมัยรัฐประหารนะครับยี่สิบสี่เมษายนหกสองขับรถเบนซ์ไปจอดกลางถนนที่หน้าห้าง
เซ็นทรัลเวิลด์ปล่อยงูเห่าสองตัว แล้วก็ถือมีดเดินไปเดินมาลักษณะคลุมคลั่ง
แบบนี้ นี่อันนี้หกสอง ล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ย สดสดร้อนร้อนก็หนึ่งกุมภาพันธ์หกห้า
ขับรถเบนส์ไปจอดกลางถนนหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลเหมือนกัน ปล่อยงูเห่า
คราวนี้สามตัวใช้มีดพยายามจะฟันจะแทงตัวเองด้วย มีราดน้ำนงน้ำแดงด้วย
นี่ฮะสอนอลุมพินีก็มาระงับเหตุ แล้วกำลังรอผลการตรวจพิสูจน์เรื่องของ
แอลกอฮอลในร่างกายแล้วก็เรื่องของสารเสพติดนะฮะ เรื่องของสภาพจิตใจอะไร ค่ะ
พวกนี้ด้วยแต่สุดท้ายเนี่ยสิบสามกุมภาพันธ์คือเมื่อวานนี้
ไปก่อเหตุอีกแล้ว คราวนี้ก็ไปตะโกนโวยวายในห้างกับท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
เขาโพสต์คลิปถุงใส่งูเห่านะฮะ นี่ฮะ ค่ะ เขาบอกพาไปนอนโรงแรม
แต่นี่คือหนึ่งกุมภาพันธ์นะ ค่ะ นี่ฮะล่าสุดก็คือที่เขาไป
ก่อเหตุขับรถไป จอดกลาง ถนนแล้วปล่อยสามตัว ก็คือหนุ่มกุมภาพันธ์นั่น แหละ วันนี้ อิทธิฤทธิ์ต้องมากมาย เพียงใดแล
มันนอนโรงแรมห้าดาว แถวปทุมวัน
นี่ฮะ แล้วเมื่อวานนี้สิบสามกุมภาพันธ์โพสต์คลิป ยังไม่พอ
ตอน ปักทูบ บูชาหลวงปู่ศุกร์ นี่คืออันนี้แอร์สบาย
ท่องคาถาอยู่แล้วอยู่มีเท้าปริศนา
เข้ามาถีบใส่เขาจนล้มกลิ้งไปเลย นี่ ค่ะ เคร้อยร้านบอก
คนที่ถีบเนี่ยเป็นตำรวจร้อยตำรวจตรีแล้วเขาก็อ้างบอกว่า
ถ้าอีกฝ่ายแน่จริงเนี่ยให้นัดเจอกันตัวต่อตัว ไม่ใช่เล่นทีเผลอ
ตอนทำสมาธิอยู่แต่ในคลิปตรงนี้เนี่ยเขาโพสต์คือเมื่อวาน
สิบสามกุมภาพันธ์แต่จากการตรวจสอบเพราะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น

ทรงประกาศชัยชนะ บุญบารมีของผู้ทรง ผืนแผ่นดินสยามเทวาธิราชเจ้า
คือหลายคนเนี่ยอาจจะเอ๊ะแล้วตกลงแล้ว
เคร้อยล้านเขาเป็นใคร ค่ะ
ทำไมไปก่อเหตุแบบนี้แบบโอ้โหหลายครั้งหลายหนเหลือเกิน
คือเป็นเป็นชายไทยเชื้อสายอินเดียนะครับ
สัญชาติไทยเชื้อสายอินเดียนะครับประกอบอาชีพนักธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์
แล้วเป็นเจ้าของร้านสูตรด้วยนะฮะตัดสูตรให้กับโรงแรมชื่อดังนะครับ
เขาเปลี่ยนชื่อมาห้าครั้งนะฮะ ใช้ชื่อแบบเปลี่ยนกลับไปกลับมา
แล้วก็มีเปลี่ยนนามสกุลครั้งหนึ่งนะครับนี่ฮะตามนี้เลยนะครับ
ปัจจุบันคือชื่อคเนธพิศนุเทพ พันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆ
ศกสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่าความจริงแล้ว
เคร้อยล้านเนี่ยเขาเป็นคนที่น่าสงสาร เนื่องจากตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นคนป่วย
มีใบรับรองทางการแพทย์ยืนยันเรื่องการรักษาตัวเป็นผู้ป่วยโรคจิตอารมณ์แปรปรวน
เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพญาตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน หกสอง
แต่ล่าสุดเนี่ยเขา ปฏิเสธการ ไปรับ ยาเพื่อ ใช้ รักษา ป่วยเนี่ยมาทำการรักษาเหมือน เป็น ผู้ป่วยภายนอกมารับ ยาอย่างประจำ อื ม แต่ถ้ามีผู้ป่วยปฏิเสธการรับยาแบบนี้
ไม่ไปรักษาต่อเนื่องตำรวจบอกว่าญาติและผู้ดูแลต้องมีส่วนในการรับผิดชอบนะฮะ
เพราะถือว่าท่านเนี่ยปล่อยประละเลยนะครับทำให้เขาออกไปก่อความวุ่นวาย
ล่าสุดเนี่ยทางสนปทุมวันก็เลยแจ้งข้อหาเอาไว้นะครับอย่างคลิปล่าสุดที่เกิดเมื่อวานนะ
ห้างแถวปฐุมวันนะก็คือเรื่องของการทำให้เกิดเสียง
หรือกระทำความอื้ออึงโดยไม่มีเหตุอันสมควร และทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนรำคาญ
ส่วนเรื่องอาการทางจิตก็ต้องตรวจสอบกันต่อไป
ซึ่งการแจ้งความดำเนินคดีไม่ได้แจ้งความดำเนินคดีเคร้อยล้านนะคะ
ดำเนินคดีญาตินะคะไอ้สองข้อหาเนี่ยใช่
แต่ว่าโทษมันก็ปรับเป็นหลักพันหนึ่งอะค่ะ ข้อหาหนึ่งปรับพันหนึ่งครับ
อีกข้อหาหนึ่งอีกห้าพันรวมแล้วก็หกพันอะไรแบบนี้
ญาติสำคัญนะคะถ้าเกิดเขาป่วยมีอาการป่วยทางจิตทางประสาทจริง
ญาติปล่อยแบบนี้มันไม่ได้ญาติก็เลยถูกดำเนินคดีไปด้วย

คำถามที่ว่าไม่ยอมกินยาอย่างนี้ใช่ไหมจะทำยังไง
คุณปล่อยออกไปเกิดมันมีเหตุอะไรที่มันใหญ่โตกว่านี้จะทำยังไง